คุณผู้ชมไปอัปเดตอาการของคนบันเทิงกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าในช่วงระยะเวลาประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย

นี่รักษาตัวมาเป็นวันที่สิบสองแล้วแต่อาการยังน่าห่วงอยู่เลยนะคะ
ในเพจของนวัดอิสระไกรศีลค่ะเขียนให้ข้อความเอาไว้บอกว่า
ตอนนี้คุณนวัดเนี่ยต้องให้ออกซิเจนความดันสูง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
ห้ามขยับจากเตียงเด็ดขาดเพราะว่าเชื้อที่ได้รับเนี่ย
เป็นเชื้อสายพันธุเดลต้าซึ่งแรงมาก
ต้องใช้ยาต้านแบบฉีดตัวใหม่คือฉีดวันละสองชั่วโมงทางเส้นเข้าเลือด
อย่างต่อเนื่องแล้วก็ต้องมีการเหมือนกับว่าฉีดยาที่หน้าท้องให้เลือดไหลเวียนด้วย
เพราะว่าคุณนวัดเนี่ยคือห้ามขยับตัวเลยแม้แต่นิดเดียวต้องนอนนิ่งอะค่ะครับ
คุณหมอบอกว่าก็ยังใช้หลายวิธีในการที่จะต่อสู้กับโรคนะคะ
แล้วก็ได้มีคนส่งกำลังใจให้คุณนวัดมากมายเลยผ่านใต้โพสต์นี้นะคะ
และล่าสุดได้คุยกับพี่นวัดผ่านไลน์ด้วยนะคะทีมข่าวของเรา
พี่นวัดตอบมาแบบนี้ ยังอยู่ในห้องออกซิเจนแรงดัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้ามขยับ
ผ่านมาแปดวันแล้วทรมานมากแต่ไม่หมดหวังทุกอย่างใช้ยาเข้าเส้นหมด
นี่อาการล่าสุดของพี่นวัดนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นอาต๋อยไตรพบคุณสรยุทธ์คุณบอลเชิญยิ้ม

คือคุณโกติบอกว่าก็ไม่คิดเลยว่า
ดาราดังอย่างคุณชมพู่เนี่ย
จะมาใส่ใจตลกตัวเล็กอย่างเขาด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เคยเล่นหนังด้วยกันหลายเรื่อง ใช่

เขาบอกว่าเขาทราบซึ้งจริงกับทุกกำลังใจที่ส่งมาให้
และถ้าวันหนึ่งเขาตอบแทนอะไรสังคมได้
เขายินดีนะคะแล้วเขาบอกด้วยว่า
เข้าใจเลยว่าความรู้สึกของคนจะตายมันเป็นยังไง

เขาบอกเขารู้เลยว่านักคอมคิดอะไรอยู่ณตอนนั้น มันยังมีความลำบากทุกหย่อมย่า มันยังมีคนที่คอย คอยความช่วยเหลือ ในทุกที่ หนูโชคดีที่หนูมีผู้หลักผู้ใหญ่
คอยเมตตาหนูโชคดีที่หนูมายืนตรงนี้
แต่หนูรู้สึกว่ามันมีหลายคนที่ไม่ได้โชคดีแบบเรา

เชื่อไหมครับว่าหนูนอนอยู่ในห้องคนเดียว

จึงบอกว่า

เอาเป็นว่าคุณโกติตอนนี้ก็รักษาหายกลับมาที่บ้านแล้ว

ค่ะแล้วก็มีประเด็นอีกหนึ่งเรื่อง
สำหรับกรณีคุณสรยุทธ์นะคะ
เขาบอกว่าก็เนี่ยค่ะภาพนี้ค่ะ คุณไบร์ทเธอลงเอาไว้ในอินสตาแกรมส่วนตัว
นะคะ อ่านข่าวเรื่องของผู้ป่วยโควิดเมื่อเช้าค่ะคุณไบรท์เนี่ยเขียนคลิปโพสต์คลิปนี้แล้วก็เขียนเอาไว้บอกว่า คุณสรยุทธ์เนี่ยก้มหน้าร้องไห้พี่ยุทธอ่านข่าวเมื่อเช้า ครับ
หลังจากรายงานข่าวผู้เสียชีวิตเหตุจากไม่มีเตียงรักษานะคะ
บอกอ่านข่าวไปร้องไห้ไปกลั้นไม่ไหว

เห็นพี่ยุทธ์ก้มหน้าร้องไห้นี่ค่ะ

นอกจากคลิปของพี่ยุทธ์ที่ร้องไห้

กี่เคสที่อ่านข่าว

พี่ยุทธ์เนี่ยแบบไม่ไหวแล้ว

ใช่ค่ะครับอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียล

คือการลาศิกขาบทของ

ก็จะเห็นว่าคุณโน๊ตก็ต้องเผชิญกับวิกฤตโควิดสิบเก้าเหมือนกัน
คุณโน๊ตเนี่ยมีร้านไอเบอรี่กาเดนอยู่ที่เชียงใหม่
เปิดมาสิบสามปีสุดท้ายต้องตัดใจปิดตัวลงอะค่ะ

แถมท็อกโชว์เดี่ยวไมโครโฟนครั้งที่ สิบสาม ก็เลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดด้วยนะคะ
โพสต์ภาพลาศิกขาบทของพระโน้ต
ชื่อทางธรรมก็คืออุดมอธิจิตโตนะคะ
ระบุไว้ว่าอุปสมบทที่วัดถ้ำบำเพ็ญบุญในอำเภอพานจังหวัดเชียงราย
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองมิถุนายนแล้วค่ะ
บ่ายสามโมงสี่สิบหกนาที
ก็เป็นภาพพิธีการบวชแบบเรียบง่ายนะคะ
มีแฟนเข้ามาอนุโมทนาบุญกันมากมายในเพจนะคะ

เผยถึงชีวิตของพระสมณะในขณะนี้

พระภิกษุสงฆ์เองก็ตกอยู่ในความลำบากเหมือนกัน
อยากให้ญาติโยมพี่น้องประชาชนช่วยหันมาทำนุบำรุงศาสนากันด้วยนี่ค่ะ
แสดงว่าพระโน้ตท่านก็บวชหลายวันแล้วนะ
ตั้งแต่ยี่สิบสองมิถุนานะใช่ค่ะ
แต่เพิ่งมีข่าววันนี้แหละครับเพราะว่ามีภาพที่ได้รับการเผยแพร่ออกมา
ก็เราก็ถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของพระโน้สนะครับ
บอกว่าท่านอยากบวชเงียบนะหลวงพี่โน๊ตท่านอยากบวชเงียบ

หนึ่งก็คือคงจะไม่ขอให้สัมภาษณ์อะไร
สองก็คือการเดินทางมาที่วัดในช่วงนี้เนี่ย
ถ้าจะมาเพื่อเยี่ยมเยี่ยนหรือว่ามา

แต่ว่าถ้าเกิดจะมาเพื่อหาพระโน้ตเลยเนี่ย
หลวงพี่โน๊ตท่านบอกว่าท่านอยากจะศึกษาธรรมะอย่างสงบ
เดี๋ยวลาศิกขาแล้วค่อยว่ากันอีกทีก็แล้วกัน

อัปเดตสุดท้ายนะคะเรื่องของพระมหาสมปองค่ะ
ประกาศว่าติดโควิดสิบเก้าเมื่อวานนี้
ล่าสุดได้รับแจ้งมาว่าท่านถูกรับตัว
ไปรักษาที่โรงพยาบาลเกษมราชอินเตอร์แล้วนะคะ
อาการล่าสุดก็คือเป็นหวัดคัดจมูกปวดเมื่อยค่ะ
ส่วนเรื่องของค่าออกซิเจนยังปกติดี
ซึ่งพระมหาสมปองก็พักรักษาตัวกับคนขับรถที่ติดโควิดสิบเก้าเนี่ยแหละค่ะ
ส่วนอาการของคนขับรถแล้วก็คนติดตาม
ก็พบว่ามีไข้เล็กน้อยนะคะ
ส่วนพี่หนุ่มกัญชัยกำเนิดพลอยนะครับท่านผู้ชมครับ
พิธีกรผู้ประกาศข่าวชื่อดังนะฮะมีรายการข่าวใส่ไข่อยู่ที่ไทยรัฐทีวีด้วย
เมื่อวานนี้พี่หนุ่มก็เปิดเผยว่าคือพี่หนุ่มตอนนี้ ไปรับงานโฆษณาอยู่ชิ้นหนึ่ง
เป็นภาพยนตร์โฆษณาแล้วก็ต้องเจอผู้กำกับภูมิกับโฆษณา
มีนัดวันนั้นไปอัดเสียงลงเสียงโฆษณากันนะฮะ แล้วหลังจากที่ได้เจอกับภูมิกับคนนี้ ค่ะ
ภูมิกับคนนี้ก็แจ้งมาตอนหลังนะว่าเขาติดโควิด นะพี่หนุ่มก็เลยต้องกักตัว ใช่
แล้วก็ไปตรวจเบื้องต้นมาแล้วแต่ว่าในส่วนของพี่หนุ่มเนี่ย
เดี๋ยวต้องรอผลอีกวันสองวันผลละเอียดเนี่ยก็จะออกมานะฮะ
ตอนนี้ก็กักตัวอยู่นะครับ คือได้คุยกับพี่หนุ่มกัญชัยวันนี้ผมก็โทรไปหาอยู่
พี่หนุ่มบอกก็แหมมันก็เหงาคนเคยทำงานทุกวันตอนนี้ต้องไปกักตัวอยู่ในห้องคนเดียว

นี่ยังฝากบอกว่าใครมีหนังเกาหลีดีก็บอกมาหน่อย

แต่ล่าสุดเนี่ยในรายการข่าวใส่ไข่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับที่พี่หนุ่มกัญชัยได้คุยกับคุณมดดำ
น้องรถเมย์ด้วยแล้วก็พี่เช้าด้วย
พี่หนุ่มกัญชัยบอกว่า คือห้าโมงเย็นของเมื่อวานนี้ผู้กำกับหนังโฆษณาที่ได้เจอกันแล้วเขาบอกเขาติดโควิดเนี่ย
โทรมาแจ้งว่า ล่าสุดเนี่ย ทางโรงพยาบาลเขาแจ้งผลมา ว่าไม่ได้ติด
แต่ว่าเป็นการแจ้งทางปากเปล่าอย่างไม่เป็นทางการนะ
พี่หนุ่มกัญชัยเลยบอกว่าตอนนี้ก็ยังรู้สึกแบบแหมมันก็สับสนสับสนอยู่ว่าเออจะแบบไหนอะไรยังไงกันดีนะฮะ
เพราะว่าถ้าภูมิกับไม่ได้ติดเนี่ย เขาก็อาจจะต้องไม่ได้ต้องกักตัวแบบสิบสี่วันอะไรอย่างนี้
แต่ยังไงต้องรอผลของภูมิกับก่อนนะฮะเพราะภูมิกับเพิ่งแจ้งมานะเพิ่งแจ้งมาเพราะว่าไปตรวจซ้ำแล้วก็บอกว่าไม่ได้ติดโควิด

คือ อ๋อเอ่อ ผู้กำกับคนนี้ไปตรวจมาใหม่ เมื่อวาน แล้วผลเนี่ย โทรศัพท์มาบอกว่า ไม่ติดว่ะ คือพี่เลยสับสนเลยตอนนี้พี่เอาแล้วพี่ ครับ

ตรวจ ยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นหรือเปล่า ซ้ำอีกอืม
ถ้าเกิดไม่เป็นเนี่ยพี่ก็อาจจะต้องออกจากการกักตัว
แต่อย่างน้อยพี่ว่าถ้าจากพี่ออกจากการจะกักตัว
อย่างน้อยก็คือต้องอาทิตย์หนึ่งอะ อ่า
นี่นะฮะเดี๋ยวรอให้ภูมิกับคนนี้ตรวจซ้ำอีกครั้งว่า
ไม่ได้ติดแน่ แล้วพี่หนุ่มทีนี้ก็จะกักตัวก็ ไหนๆก็ ค่ะ
ไหนก็อาจจะเอาแค่สักเจ็ดวันพอไม่ต้องถึงสิบสี่วันอะไรประมาณอย่างนี้

ผู้ติดเชื้อเพิ่มวันนี้ แปดพันหกร้อยแปดสิบห้า รายเสียชีวิต ห้าสิบหก ศพนะคะ
รักษาหายเนี่ย สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด รายค่ะ
สำหรับผู้ป่วยหนักนะคะตอนนี้เนี่ย
อาการหนัก สามพันสี่สิบสอง ราย ใส่เครื่องช่วยหายใจ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ รายค่ะ
นี่ค่ะตามนี้นะสำหรับตัวเลขก็ถือว่ายังสูงอยู่เลย
เสียชีวิตไปห้าสิบหกศพนะฮะวันนี้
ตัวเลขก็ยัง แปดพันหกร้อย นะ ใช่ค่ะ